ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มต้องบอกว่าคนนี้โพสต์เองลงเองนักเลงพอ
ไม่ต้องไปตามขุดคุยอะไรกันให้ยุ่งยากเลยนะคะ
สำหรับหนุ่มเจมส์จีค่ะ
เจมส์เนี่ยเจมส์จิเนี่ยคือ
หลายคนรู้กันแล้วว่าเจมส์จีออกมาเปิดตัวว่ามีแฟนอยู่

อันนี้เป็นคลิปที่แต้วนัทพรลง
แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยมีน้องโฟมที่เป็นแฟนของเจมส์จิเนี่ย
ออกมาแว๊บก็เลยเกิดดราม่ากันยกใหญ่เลยค่ะ
บอกว่าน้องโฟมเนี่ยนะเป็นปลิงหรือเปล่า
มาเกาะซุปตามาเกาะแก๊งเขาหรือเปล่า
บางคนก็บอกว่าอยากเปิดตัวเต็มแก่หรือเปล่า

ทำเสนอตัวเสนอหน้าบ้างล่ะ

ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นภาพคู่มุ้งมิ้งนะคุณ

เป็นแก๊งที่ไปตะลุยหิมะที่ญี่ปุ่นด้วยกันมา
แต่เนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชมที่เจมส์จิอะเปิดตัวว่าเนี่ยแหละหวานใจตัวจริงของผมไม่ต้องขุดไม่ต้องคุยไม่ต้องเดา
มาดูฟีดแบ็คแฟนคลับชาวเน็ตกันบ้างหลังจากที่เจมส์จีเนี่ยลงภาพแก๊งสเตอร์กันไป
กำลังใจแน่นมากล้นหลามมากนะคะส่วนใหญ่ก็ไปในทางที่ดีนะคุณออกแนวชื่นชมเจมส์จิเหมือนกันนะ
นี่สิคนจริงมีแฟนแล้วเปิดตัวคือการให้เกียรติผู้หญิง ดีแล้วที่ชัดเจนชาวเน็ตบางกลุ่มที่ตั้งป้อมโจมตีก็จะได้แบบจุกๆกันไป นะคะคุณ ถูกต้อง เอ อ